ถ้าเกิดจำกันได้มีลูกช้างป่าตัวหนึ่งเขาก็หลงฝูงนะ

ตรงขามีตรงหลังแล้วมันผอมมากเพิ่งจะอายุไม่กี่เดือนเอง
ถูกต้องแล้วก็คือเจ้าที่เขาก็เอามันมาดูแล
แล้วก็รอให้แม่กับโขลงช้างกลับไปรับ

แม่ไม่มานะสุดท้ายก็มีการตั้งชื่อว่าเจ้าช้างน้อยชะบาแก้วครับ
ก็ไปตกอยู่ในบ่อเกลอะกลางสวนยางพาราที่บ้านโนนภัยศาลที่อำเภอบุงคร้าที่บึงกาล
บาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่เมษายน
แม่ช้างไม่ยอมไปรับกลับโขงครับ
ก็เลยนำไปดูแลที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวจนตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะส่งตัวเจ้าชาวาแก้วไปดูแลกันต่อที่โครงการ
คชอาณาจักรหน่วยงานในสังกัดขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปธรรมในอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ก็เป็นถิ่นช้างแหละนะครับเขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือช้างโดยเฉพาะ
ก็มีทั้งทีมแพทย์มีอุปกรณ์สถานที่ก็พร้อมรวมทั้งมีแม่นมให้ลูกช้างได้กินนมตลอดด้วยนะครับ
โดยนำลูกช้างขึ้นรถกระบะเป็นรถยนต์ของสัตวแพทย์ตามไป
ออกจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
แล้วก็จะไปถึงที่โครงการโฆษอาณาจักรของเช้าวันนี้
ก็หวังว่าเจ้าชาบาแก้วจะปลอดภัยจะได้ครอบครัวใหม่ได้ชีวิตใหม่

ดูแล้วนึกถึงภาพยนตร์ที่กำลังเข้าฉายตอนนี้เลย
ดัมโบ้อะเป็นลูกช้างน่าเอ็นดูนะคะ